ส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันบ้างครับ
เริ่มที่กีฬาทีวีสามัคคีครับครั้งที่สองประจำปี
มี แปด ทีมเข้าร่วมครับ ซึ่งไทยรัฐทีวีก็นำมาโดยคุณชมชนทุมมานนท์
ผู้จัดการแผนกกราฟิกออนไลน์ไทยรัฐและคุณณัฐนนท์ ดนัยพิริยะ
ผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬากิจกรรมพิเศษและออกอากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนนัดที่สองครับไทยรัฐนั้นได้เปรียบในเรื่องของรูปร่าง
ก็ทำให้จบอันดับสามในรอบแรก